ที่ต้องสอดส่องดูแลกันดีก็คือมิจฉาชีพ
เยอะมากช่วงนี้คุณผู้ชมแล้วมาฟิลแบบตีเนียน
เหมือนคนสนิทมาหลอกหลอกแบบหลอกแล้วหลอกเล่าอะ
เอาไปดูดีกว่าว่าวิธีการของมิจฉาชีพรายนี้เขาทำแบบไหน
ดูนะคะจากภาพกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ริมถนนสายร้อยเอ็ดเชียงขวัญค่ะอยู่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด
คุณผู้ชมสังเกตดูดีนะภาพนี้จะจับภาพหญิงสาววัยกลางคน
เลยค่ะคุณผู้ชมเดินช้อปปิ้งในร้านก่อนเลือกซื้อหยิบนั่นหยิบนี่ราคารวมที่เขาซื้อไปเนี่ยสองร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เดินไปจ่ายตังค์เห็นไหม ก็ดูปกตินี่เดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แต่ในระหว่างจ่ายเงินนะคะ อ่า
เขาทำทีว่าเขาจะยื่นแบงค์พันธุ์ให้กับแม่ค้าคุณดูนะ

ทำทีว่าจะยื่นแบงค์พันธุ์ให้แม่ค้าแต่อาศัยช่วงที่นี่
ลูกค้ามาเยอะ เห็นไหม ลูกค้ามาเยอะเออ
แม่ค้าก็ไม่ได้ตั้งตัวดูแล้วสลับแบงค์พันเป็นแบงค์ห้าร้อยแทน
โอ้โห เออ แล้วก็ยื่นให้แม่ค้าไปเลย

อนเงินไปทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
งานนี้คนร้ายรับเงินปุ๊บหลบหนีปั๊บทันที
หลังจากนั้นคุณป้าจันไดแสงสุวรรณแม่ค้าเป็นเจ้าของร้าน
แกก็มาเปิดลิ้นชักเก็บเงินดูแกจะนับแบงค์พันธุ์นะคะ
นับแล้วก็จะเอาแบงค์พันธุ์ที่ได้จากลูกค้าแยกเก็บอยู่แล้ว
ปกติแบงค์พันธุ์เขาจะแยกเก็บกันเนาะ
ปรากฏว่าอ้าวในลิ้นชักไม่เห็นมีแบงค์พันสักใบ

ก็เลยอะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูซิ

แล้วก็มารู้ว่าอ้าวโดนแล้วจ้าโดนแล้ว
มิจฉาชีพหลอกเอาเงินทอนไปซะแล้ว
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านเขาฝากเตือนกันหน่อยค่ะ
คุณค่ะมิจฉาชีพมาเยอะนะหลากหลายรูปแบบด้วยนะ
เป็นเรื่องที่เอามาให้ดูแล้วก็เตือนกันหน่อยละกันว่า
อ้าวรับเงินมาแล้วแม่ค้าช่วงนี้ก็ต้องดูดี
ส่วนลูกค้าที่ได้รับเงินทอนนะนับเงินทอนดีก่อน
ว่าคุณเนี่ยจ่ายแบงค์อะไรไปแล้วได้เงินทอนกลับมาถูกต้องไหม
เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอย่างที่บอกมีหลากหลายรูปแบบมาก
ตีเนียนเป็นลูกค้าประจำแล้วหยิบกระเป๋าสตางค์ไปวันก่อนก็มี
วันนี้แกล้งหยิบแบงค์พันธุ์ให้เห็น
ช่วงชุนละมุนเปลี่ยนเป็นแบงค์ห้าร้อยแล้วเอาเงินทอนเยอะ

ค่ะก็ต้องสอดส่องดูแลดีนะคะเพราะว่าอย่าง